เรื่องนี้ก็สำคัญไม่แพ้คดีของคุณแตงโมนะคะ

ไม่คิดว่าสังคมจะมีเรื่องแบบนี้ให้ให้ได้รู้สึกหดหูใจนะคะ
ผู้หญิงอายุสิบสี่ปีไปร้องเพจสายไหมต้องรอด
ถูกพ่อของเพื่อนข่มขืน ถูกพ่อของเพื่อนข่มขืนค่ะคุณผู้ชม
คือเล่าย้อนกลับให้ดูให้เห็นภาพก่อนนะคะ
นี่เห็นไหมคะผู้ชายคนนั้นคือคุณเอกพบเหลืองประเสริฐ
เป็นผู้ช่วยสอสอพักเพื่อไทยเขตสายไหม
น้องค่ะกับผู้ปกครองเอาเรื่องนี้ไปร้องเพจ
แล้วล่าสุดแจ้งความแล้วนะคะย้อนกลับไปให้คุณผู้ชมได้เห็นเรื่องก่อน
ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่แปดมีนาคมที่ผ่านมานะคะ
ส่วนนี้ พ่อที่ถูกอ้างว่าไปข่มขืนเพื่อนของ ลูกชายเนี่ย
นี่ค่ะไปหน้าบ้านเพื่อนที่จะไปเป็นพยานให้กับตำรวจ
แล้วไปข่มขู่ค่ะคุณผู้ชม ข่มขู่พยาน
ข่มขู่พยานค่ะ ไปถามเลยนะว่าใครพาน้องอายุสิบสี่ไปแจ้งความที่โรงพัก
แล้วก็ข่มครูว่าถ้ามึงไม่หยุดพูดเรื่องของกูเดี๋ยวกูจะยิงให้ตายให้หมด
นี่ค่ะอันนี้เป็นคำบอกเล่าจากพยานนะคะแล้วเห็นไหมคะ
นี่บุกไปถึงบ้านของพยานคุณผู้ชมเล่าต่อค่ะ
ย้อนกลับไปเหตุการณ์มันเกิดตั้งแต่วันที่แปดมีนาคมที่ผ่านมา
คือกลุ่มนี้ เขานัดมาสักประมาณห้าหกคนเป็นเพื่อนกันปิดพักเรียนไง
นัดมากินกันจุดที่นัดเนี่ยเป็นบ้านของเพื่อนผู้ชาย
ซึ่งเพื่อนผู้ชายมีบ้านอยู่ที่ซอยพหลโยธินห้าสิบ
ก็กินกันนะคะคุณผู้ชมกินกันพอตกเย็นปรากฏว่า
พ่อของเพื่อนผู้ชายเนี่ยมานั่งกินด้วย มานั่งกินด้วย
แล้วน้องที่ตกเป็นเหยื่ออายุสิบสี่ปีบอกว่ากินเหล้าแล้วใช้สารเสพติดนะ
พ่อของเพื่อนผู้ชายคนนั้นกินเหล้าแล้วใช้สารเสพติด
หลังจากนั้นพอตกดึกค่ะเพื่อนทยอยกลับบ้านและห้าหกคนที่มาร่วมนั่งสังสรรค์กันนะคะ
ทยอยกลับบ้านแล้วเพื่อนผู้ชายที่เป็นเจ้าของบ้านก็ไปต่างจังหวัดกับญาติ
ก็เลยฝากบอกพ่อพ่อเดี๋ยวไปส่งเพื่อนผู้หญิงด้วยนะ
ก็คือน้องที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ยฝากไปส่งด้วยนะ
แล้วพ่ออ้างว่าไงรู้คะ พ่อไม่ได้ไปส่งนะคะ อ่า
พ่อบอกเมานอนนี่แหละไม่เป็นไรนอนโซฟาด้านล่างเดี๋ยวพ่อขึ้นไปนอนด้านบน
อันนี้ตามคำบอกเล่าของน้องอายุสิบสี่ที่ตกเป็นเหยื่อนะคะ
ทีนี้หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นค่ะคุณผู้ชม
พ่อขึ้นไปนอนด้านบนจริงค่ะพอตีห้าปุ๊บพ่อลงมาด้านล่าง พ่อลงมาด้านล่าง
แล้วพยายามที่จะกระทำชำราวน้องนะคะ
ตอนที่น้องร้องเนี่ยพยายามที่จะขัดขืนเนี่ย
น้องเล่าให้ฟังว่าพ่อเนี่ยง้างมือจะตบด้วยนะคะ
อยากให้ฟังเสียงของน้องหน่อยค่ะ

ทำร้ายเรา หลังจากนั้นเราทำไง เขาก็
ลูกผู้หญิงอายุสิบสี่ โดนกระทำแบบนี้
น้องพยายามที่จะร้องขอความช่วยเหลือแล้วนะคะ ครับ
แต่คนก่อเหตุเนี่ยเหมือนลักษณะเงื้อมือจะตบ
ก็เลยต้องหยุดแล้วต้องยอมค่ะคุณผู้ชม

หลังจากที่เกิดเหตุก็คือ แปด มีนาคม

พาน้องแล้วก็ญาติของน้องไปแจ้งความ

สนบางเขนวันที่สิบสี่มีนาคมที่ผ่านมา

ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลภูมิพล
ผลของการตรวจร่างกายออกมาแล้วนะคะ
พบว่ามีร่องรอยการถูกล่วงละเมิดทางเพศ

ว่าน้องถูกล่วงละเมิดทางเพศ
ทีนี้ก็ต้องถามต่อว่าไอ้คนที่ทำเนี่ย
ใช่คนที่น้องกล่าวหาหรือเปล่า แน่นอนค่ะ ครับ
คุณผู้ชมนะคะต่อมาตำรวจสนบางเขนไปคุมตัว

ชื่อว่าเอกนารินสิงโตอ่อนอายุสี่สิบสองปี

คนนี้ค่ะที่ใช้หมวกไอ้โม่งเนี่ยนะคะ
เจ้าตัวบอกว่าโดนใส่ร้าย
แล้วก็ไม่ได้ข่มขืนผู้เสียหายตามที่ถูกกล่าวหา
แต่ก็ยอมรับว่ามีการทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้นจริง
ทำร้ายร่างกายอะไรอืมคืออย่างนี้ไอ้คลิปที่เมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ
ที่เราให้เห็นตอนต้นเลยที่พ่อกับลูกชายไปที่บ้านของพยาน
นี่คลิปนี้พ่อบอกว่ามีการทำร้ายร่างกายกันจริง
ก็คือลูกชายเนี่ยเอาหมวกกันน็อกไปตีไปตีพยานคนนั้นจริง
แต่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการล่วงละเมิดทางเพศอะไรนะคะ
ไม่ได้เกี่ยวกับการที่น้องคนนี้มาเป็นพยานคนละเรื่องกัน
เพราะลูกชายกับพยานคนนี้เขามีปัญหากันมาก่อน
เขาด่าพ่อล่อแม่กันก็เลยลักษณะคือมาเอาคืนไม่เกี่ยวกันเลยนะคะ
ปืนที่ใช้เนี่ยก็เป็นปืนปลอมด้วย
แล้วเรื่องยาเสพติดอะยาเสพติดผมไม่ได้ใช้เด็กนั่นแหละใช้ยา
เด็กใช้ยาเคหมายถึงกล่าวหาว่าน้องผู้หญิงที่ตกเป็นเหยื่อค่ะ
ใช้ยาเคแล้วอาจจะหลอนเองหรือเปล่า
แล้วพูดจาลักษณะกล่าวหาผมแบบนี้นะคะ
คุณผู้ชมลองฟังเสียงเจ้าตัวเล่าค่ะ

เขามีปัญหากับลูกผมครับเป็นแฟนลูกผม

แล้วที่ว่าเขาว่าเราเสพยาเสพอะไรเราเสพจริงไหม

เราใช้อาวุธปืนมีอาวุธปืนตามที่เขาบอกจริงป่ะ?

ปืนปลอมใช่ไหมยอมรับว่าเป็นปืนปลอมนะครับ
ก็คือด่าแค่คำเดียว
เพราะมันเอาเหล็กช่อมมามาเล่นลูกผมอะ
คนละเรื่องเลยนะคะกับที่น้องอายุ๑๔
ไปเล่าให้กับคุณเอกพบเหลืองประเสริฐฟังนะครับ
ไม่เป็นไรเป็นหน้าที่ของตำรวจสนบางเขน

นี่รู้หรือยังว่าหมอเขาตรวจแล้วมีร่องรอยการกระทำชำเลาเนี่ย

น่าจะยังไม่รู้นะคะแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ย

คือยาเสพติดส่วนร่วมการล่วงละเมิดทางเพศ
ก็เตรียมที่จะแจ้งข้อกล่าวหานี้
ถ้าเกิดว่าได้รับผลตรวจจากแพทย์มาแล้วนะคะ